คุณผู้ชมที่จังหวัดนครสวรรค์ ค่ะ
พนักงานคนนี้เป็นพนักงานแบบแบบสัญญาปีต่อปี นะครับ อ่า

แต่มีข้อมูลสำคัญมีข้อมูลสำคัญบอกว่า
พนักงานของวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ย เอารถหลวงไปทำอะไรรู้ไหม เออ ทำอะไร ทำอะไร
ไปซื้อไปเสพยาเสพติด เฮ้ย
น่าจะได้รับการยกย่องไหม น่าจะได้รับการยกย่องไหม
ยไม่ไม่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
คนที่แจ้งข้อมูลเนี่ยควรได้รับการยกย่อง ใช่
คนทำอะไม่ควรได้รับการยกย่อง ไอคนที่น้ำแข็งว่าโดนให้ออก
เฮ้ย ยกเลิกสัญญาจ้างไป

นี่แหละกล้องหน้ารถคุณผู้ชมบันทึกในการเดินทางนะครับ
อันนี้คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพัน
โอ้ย้อนไปไกลหน่อยนะต้นปีนะครับ
พนักงานจ้างเหมารายปีนะครับในตำแหน่ง
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีของวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์
นำคลิปเหล่านี้นะครับร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอด
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง

หลังจากถูกยกเลิกสัญญาจ้างอย่างไม่ยุติธรรม
สาเหตุว่าพวกเขาร้องเรียนเจ้าหน้าที่ในสังกัดสองราย
ว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวข้องยังไง
เอารถตู้ไปคุณผู้ชมรถตู้หลวง
รถตู้หลวงไปซื้อยานะยาเสพติด

รถตู้นี่นะครับต้องบอกหลักฐานหน่อย
โอ้โหเขียนมีโอ้โห
มีโลโก้เต็มเลย ใช้คันนี้เหรอ?
อทะเบียนหนึ่งนหนูกไก่สองสี่
กรุงเทพมหานครคันที่ผู้ร้องเรียนบอก

รถคันนี้เลี้ยวเลาะไปตามถนนซอกซอยต่าง
แล้วก็ไปจอดแล้วไปคุยกับ คนที่ยืน รออยู่ข้างทาง ใส่หอมก่อนไหมล่ะ
เสื้อแดงอะนะ ไม่ถึงห้าวิไม่ถึงห้าวิ
ก็ขับต่อออกไปคนในรถก็ยังชวนกันแวะหอพักด้วยจะเข้า
แล้วจะแวะไปทำอะไรด้วยนะแวะไปทำอะไรด้วยนะ

ไปดูดอะไรไม่รู้น้ำหวานป่ะไม่รู้ นะอ๋อ

เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนยังใช้รถคันเดียวกันนะครับ

คาดว่าจะไปรับยาเสพติดคาดว่านะ
นะครับเรารายงานข่าวตามที่เขาร้องเรียนนะ
ผู้ร้องเรียนกับเพื่อนเนี่ยรับไม่ได้กับเรื่องนี้
มันไม่เหมาะสมจริงไปบอกผู้บังคับบัญชา
บอกผู้บังคับบัญชาลองตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
ลองตรวจปัสสาวะหน่อยดีไหมครับนะครับ
แต่กลับบอกมาว่าได้พูดคุยกับผู้ปกครองของเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนแล้ว
รับว่าลูกของเขาเคยติดยาเสพติด

แล้วบอกว่าผู้บำบัดคือผู้ป่วยต้องให้โอกาสเขา
นะครับไอ้ผู้ร้องงงนะคุณผู้ชม
คนที่เอาเรื่องไปแจ้งงงครับแล้วสุดท้าย
เขากับเพื่อนร่วมงานอีกสองคนเป็นฝ่ายถูกเลิกจ้างครับ
ความยุติธรรมมันจะมีอยู่ไหมนะตอนนี้
เราก็ไม่ได้ต้องการที่ให้มันเป็นเรื่องขนาดนี้ครับ

เขาเขาสะใจเขาอะครับ
แต่เราต้องมาตกงาน

ลักษณะพฤติการมันเหมือนเลยครับว่า
ช่วยเขาทางนู้นจนเขาหายไปพักนึง
แล้วมาตรวจปัสสาวะมันไม่เจออยู่แล้วพี่
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่นางปรีชยาพรมชูนะครับ
ท่านเป็นวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค

ผู้ร้องระบุว่านำรถของหน่วยงานไปใช้นั้น
ยังไม่ชัดยังไม่ชัด
ซึ่งได้ให้เจ้าหน้าที่ไปหาข้อมูลแล้ว

เพราะว่าผลงานไม่เป็นไปตามข้อตกลง
จึงได้จ้างจึงไม่ได้จ้างต่อนะครับ

ก็ตัวท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ต้องตรวจสอบแล้วก็สร้างความชัดเจนฮะ
เพราะว่าอย่างนี้ต้องถือว่าถูกกล่าวหา
ถูกกล่าวหาอยู่สองคนนั้นก็ถูกกล่าวหานะ
จริงอยากฟังทุกมุมอะนะคะ